คุณผู้ชมคะเรามาดูความคืบหน้าอาการป่วยของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์

เราตามมาสี่วันแล้วนะคะล่าสุดคุณแอนภรรยาเนี่ยค่ะบอกว่าคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าอาการโดย
กำลังประเมินว่า จะถอดเครื่องช่วยหายใจออกโดยรวมถือว่าอาการดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณแอนก็โพสต์อัปเดตในเพจของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์ด้วยนะคะครับ
นี่ค่ะก็บอกว่าขอบคุณทุกความห่วงใหญ่
ตัวคุณแอนเองก็ต้องกักตัวดูอาการตอนนี้กักครบห้าวันแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตรวจหาเชื้อซ้ำอีกรอบที่โรงพยาบาลเพื่อความสบายใจ
ส่วนคุณไทยเอกพันธ์ตอนนี้ก็ยังกักตัวนะคะเพราะว่าเนี่ยภาพเก่าคือวันนั้นไปเยี่ยม
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคุณอาแสงสุรีติดโควิดสิบเก้าเพราะรู้ก็ต้องกักตัว
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับพี่ไทยผ่านทางวีดีโอคอร์นะคะ
พี่ไทยบอกว่าก็ได้คุยกับคุณหมอที่ดูแลไข้ของคุณอาแสงสุรี
คุณหมอบอกว่าอาการของคุณอาดีขึ้นแบบมหัศจรรย์นะคะ

จากวันแรกคุณผู้ชมลองนึกดูนะคะโควิดลงปอด
ดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยฝ้าที่ปอดก็จางลง
ส่วน หนึ่งอาจจะเพราะ ทีมแพทย์ รักษาแบบเต็ม ที่ ค่ะ หมอบอกว่า ตอนเนี้ย ตาแสงเนี่ยเขาจะ เอาเครื่อ

เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว
คือตอนเนี้ยน่าจะกลับมาน่าจะกลับมาได้เกินเกินเกินห้าสิบแล้ว อุ้ย
คือแล้วแกโชคดีอย่างหนึ่งแกได้ได้ตัวยา
ที่คุณหมอนะครับที่คุณหมอบอกว่าใช้ตัวยาเดียวกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครใช้ด้วย
ไอ้ฝ้าๆที่ติดอยู่นะเริ่มจะค่อยๆหลุดไปทีละนิด
คนเออลือกันว่าแกเสียแกเสียก็ดีแล้วครับไปต่ออายุไงไปต่ออายุให้แกอายุยืน
เอาเพลงแกมาฟังตลอดอะเอา เพลงแกมาเปิดเปิดฟังนะเออ
เพลงดังของอาแสงสุรีตอนนี้อายุหกสิบแปดนะฮะก็คือรักสาวเสื้อลาย
นี่ฮะตอนที่ตอนนั้นพี่ท็อปพี่ไทยเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด

โควิดสิบเก้าอะค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไปเจอคุณอาที่บ้าน ไปแจกเงินให้กับผู้เดือดร้อน
ตรอกสิงโตในกรุงเทพเจอพอดีเอานี่นักร้องลูกทุ่งในดวงใจ
ค่ะนี่นี่เพลงนี้เพลงนี้ท่านผู้ชมฮะ
ดินแดนที่เราเกิดมา

ลายกันอ่า อ่า

ค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่ข่าวใส่ไข่
พี่หนุ่มกัญชัยกับคุณมดดำน้องรถเมย์เขาคุยกัน
ให้รอรอฟังผมร้องในไทยรัฐนิวโชว์

คนบอกเอ๊ะนึกไม่ออกเกิดไม่ทัน
ฟังคุณอาแสงสุรีดีกว่านี่นะฮะ เป็นกำลังใจให้คุณอา